ไปดูเรื่องของความคืบหน้าคดี

รถขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ตกลงสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่มา
นะครับไล่ล่าของเจ้าหน้าที่มาจนรถคันนี้

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนฮะ
นี่นี่ครับเหตุการณ์ ต่างด้าวครับ
รถขนต่างด้าวคว่ำหน้าโรงเรียนเชียงรักน้อยครับ

เอ้าบอกแล้วไง

ผู้หญิงอ๋อผู้หญิง
แล้วทำไมมันถึงเกิดไฟลุกอะ

คนที่เขาช่วยออกมาได้นอนกองอยู่ระเนละนาดนี้
ส่วนเมื่อสักครู่คือคนที่หนีออกมาได้
ยังมีคนที่ติดอยู่ข้างในด้วยคุณผู้ชมคุณวราพร
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมาบนถนนสายเอเชีย
ขาเข้ากรุงเทพมหานครหน้าโรงเรียนเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
ขนาดเจ็ดที่นั่งขนแรงงานชาวเมียนมาประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
ไฟไหม้แรงครับรุนแรงมีผู้ได้รับบาดเจ็บหกคน
เสียชีวิตสี่ศพแล้วก็นอนเกลื่อนพื้นกันเลย
พลเมืองดีนะครับไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ
หนีออกมาได้ก่อนที่รถจะระเบิดนะครับแล้วก็ใช้เวลาดับไฟอยู่อีก
ประมาณสักยี่สิบนาทีกว่ากว่าไฟมันจะดับ
มีรถเนี่ยขนแรงงานต่างด้าวสามคันนะเป็นรถตู้สองคัน
มีแรงงานต่างด้าวและคนขับรวมสิบสองคน
ส่วนคันที่ประสบอุบัติเหตุขับหนีมาทางสายเอเชียครับ
มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
แต่รถเกิดอุบัติเหตุเสียหลักหลุดโค้งนะครับ
เป็นโค้งตัววายตรงเชียงรากน้อยนะคุณผู้ชม

ความคืบหน้านะครับตำรวจทราบชื่อผู้ครอบครองรถแล้ว

อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นคนขับหรือว่าเป็นผู้ครอบครองเท่านั้น
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนอาการปลอดภัยครับ

เจ้าหน้าที่สอบสวนผ่านล่ามก็ให้การบอกว่า
ก็ลักลอบเข้าประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติ
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ท่านผู้กำกับการสพพระอินราชาจังหวัดนคร

เข้มงวดในการกวดขันจับกลุ่มแรงงาน

แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องหรือรับผลประโยชน์นะครับลองฟังเรื่องนี้ครับ
นะครับว่าจะมีเรื่องการรับผลประโยชน์แต่อย่างใดครับผม แล้วก็มีการกวดขันจับกลุ่มอย่างต่อเนื่องครับผมทุกทุกคดีนะครับที่มีการจับกลุ่มนะครับไม่ว่า
จะเป็นของทางสภพิราชาเอง หรือทางหน่วยอื่นจับกุมมานะครับ เราได้ดำเนินการขยายผลนะครับ สาวถึงตัวการนะครับ ผู้ร่วมขบวนการทุกคนนะครับดำเนินการออกหมายจับ
ส่วนเหตุที่เกิดขึ้นนะครับตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนนะครับ
และจะตรวจสอบด้วยว่ามีตำรวจจากหน่วยงานอื่นเนี่ย
ไล่สกัดจับรถแวนคันนี้มาก่อนเกิดเหตุ

เบื้องต้นท่านผู้กำกับการสพพระอินทราชานะครับ
ระบุว่ายังไม่มีการประสานจากตำรวจหน่วยอื่นนะครับ
แต่ก็ให้ฝ่ายสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วครับ
เนี่ยค่ะรถก็สภาพยับเยินเลยนะคะ